ทำอาชีพถนัดของตัวเองไม่ได้ครับโอโลโน

เลยพยายามจะค้ำไว้ครับ เสียบด้วยซ้าย

โน่เสียบ พยายามจะมัดครับตี
ต้องเกาะให้ได้ครับ โอ้พยายามจะเดินเกมของตัวเองแล้วครับโอโลโน
เพชรชิงชัยยังยิ้มได้โอ้โหเสียบด้วยซ้าย
โอลาโนพยายามจะสวนด้วยหมัดเหมือนกันครับ
โอ้ยแต่ดูครับเผลออีกแล้วครับโดนลงล่าง
โดโดเสียบคืนเอ้าโอ้

โอ้โหแต่จังหวะนี้ลุกไม่ลุกเลยครับ

โอ้โห แต่ก็ต้องชื่นชมครับวันนี้
พยายามทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ครับ
เปิดเกมบุกเข้าใส่ครับ
โอ้แต่เจอเล่นงานซ้ำเข้าไปที่เดิมบริเวณเหนือหัวเข่าซ้ายครับ
จนมีรอยแดงครับตั้งแต่ยกที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นช่องครับเป็นบ่อให้ทางด้านเจ้าเพชรชิงชัยครับหาจังหวะเตะซ้ำเข้าไปครับ

ดูครับต้นขาซ้ายนี่เป็นรอยช้ำรอยแดง
สีนี่ผิดกับสีธรรมชาติเลยครับ
โอ้โหเจ็บจริงครับแล้ววันนี้เก็บใช้ได้